เมืองไทยก็จะให้ความสำคัญที่ประเด็นนี้เหมือนกัน
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้นายกมีการสั่งให้รัฐมนตรีอุตสาหกรรม
อยู่กี่โรงงานแล้วเก็บพวกสารเคมีสารพิษเนี่ย
มากเท่าไหร่เผื่อมันเกิดเหตุการณ์ระเบิด
แต่คำถามมันมีนะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะโรงงานมันไม่ได้เพิ่งตั้ง

คือเขาดำเนินกิจการมาตั้งแต่ปี สองพัน
แล้วทำไมนายกถึงเพิ่งจะให้มาสำรวจณตอนนี้

มันจะเป็นเรื่องของวัวหายแล้วล้อมคอกหรือเปล่า

ดังนั้นเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นจากอาจารย์สุภาพ

อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ

ก็ต่อเนื่องเรื่องที่คุณน้ำแข็งบอกว่า
รัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
บอกว่าพลเอกประยุทธ์ ได้ให้สั่งการให้ไปตรวจสอบ
ให้ไปตรวจสอบว่าโรงงานแบบเดียวกันเนี่ย
ที่ทั่วประเทศมันมีอยู่เท่าไหร่

ให้ไปตรวจสอบว่ามีหลักเกณฑ์เงื่อนไข
อนุญาตโรงงานดังกล่าวยังไง
ให้ตรวจสอบการประกอบกิจการโรงงานเหล่านี้
โดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัย
คำสั่งนี้ก็เข้าข่ายหัวหายล้อมคอกอีกแล้วครับ
แต่ผมเห็นด้วยว่าจะต้องมีการปูพรมตรวจโรงงานประเภทนี้
อย่างจริงจังเสียที
เช่นตรวจว่าโรงงานเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่
มีพื้นที่เท่าไหร่ควรจะเก็บสต๊อกสารพิษสารเคมีเอาไว้ได้เท่าไหร่
แล้วในการเก็บเนี่ยเก็บแบบบนดินเก็บแบบใต้ดิน
แยกออกมาว่าเก็บแต่ละแบบเนี่ยเท่าไหร่
อันนี้เพื่อป้องกันไม่ให้โรงงานเก็บกักสารเคมีสารพิษ
เอาไว้กับโรงงานเกินความจำเป็น
ส่วนมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุเนี่ยไม่ใช่ไม่มีครับ
เรามีกลไกอยู่แล้วแต่กลไกมันมีปัญหา
ถามว่าหน่วยงานของภาครัฐเนี่ย
กลไกเหล่านี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่กระทรวงอุตสาหกรรมครับ
ในภาพรวมเนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นผู้รับผิดชอบ
กระทรวงอุตสาหกรรมมีกรมโรงงานอุตสาหกรรมเป็นผู้รับผิดชอบ

เขาแยกงานกันว่าในต่างจังหวัดเนี่ยเป็นความรับผิดชอบของอุตสาหกรรมจังหวัด
มีตัวอุตสาหกรรมจังหวัดหนึ่งคนและมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายโน้นฝ่ายนี้
ฝ่ายวิศวะฝ่ายตรวจสอบ อีกชุดหนึ่ง
ฝ่ายตรวจสอบแต่ละ ทีนี้ โรงงานหมิงตี้เนี่ย
อยู่ในเขตจังหวัดสมุทรปราการ
ท่านผู้ชมทราบใช่ไหมครับว่าจังหวัดสมุทรประการ
เพราะตั้งอยู่ใกล้ท่าเรือขนส่งลงเรือมันง่าย
เฉพาะโรงงานในอุตสาหกรรมในสมุทรปราการเนี่ยเรียกได้ว่ามีเป็นหมื่น
แล้วเจ้าหน้าที่วิศวกรที่ฝ่ายตรวจสอบโรงงาน ที่จำประจำอยู่ในสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด
รู้ไหมครับว่ามีเท่าไหร่แต่ละแห่ง ไม่เกินสิบคนครับ
โรงงานมีเป็นหมื่นแต่เจ้าหน้าที่ที่มีความรู้มีหน้าที่ในการตรวจสอบ ไม่ถึงสิบคน
ท่านก็คงนึกออกว่า ผลของการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่มันจะเป็นยังไง
เอาจริงก็คือแทบจะไม่มีการตรวจสอบกันเลย
ถ้าจะตรวจสอบกันบ้างก็แต่เฉพาะโรงงานที่มีการร้องทุกข์ร้องเรียนจากประชาชนว่า
โรงงานนี้มีกลิ่นเหม็นโรงงานนี้ปล่อยความเดือดร้อน

ฝ่ายตัวโรงงานเอง เขาก็มีกฎระเบียบว่า
โรงงานประเภทนี้จะต้องมีบุคลากรชุดหนึ่งที่เรียกกันว่าวิศวกร
เป็นเจ้าหน้าที่ปพหรือฝ่ายเซฟตี้
คอยตรวจตราดูเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือ
รู้เรื่องงานทางโน่นด้านนี้ดูเรื่องความปลอดภัย
เดิมเนี่ย งานของเจ้าหน้าที่ปพหรือเซฟตี้ของบริษัทเนี่ย
อยู่ในความดูแลตรวจตราของกรมโรงงานอุตสาหกรรม
แต่ตอนหลังเจ้าหน้าที่ของโรงงานเหล่านี้
ก็แยกไปรายงานไปขึ้นอยู่กับการดูแลของกระทรวงแรงงาน

กันเองแบบนี้หย่อนยานครับเป็นแบบไทยไทย
คือไม่ได้ตรวจสอบกันอย่างจริงจัง
ไปตรวจสอบมากเดี๋ยวเจ้าของโรงงานที่เป็นนายจ้าง

สุดท้ายพอถึงจุดหนึ่ง
มันก็เกิดเหตุเกิดเรื่องอย่างที่โรงงานมิงตี้เกิด
คือระเบิดไฟไหม้ ดับยาก

อยู่มากมายแล้วนายกก็สั่ง
ให้มีการตรวจตราโรงงานประเภทนี้ทั่วประเทศ
อย่างทั่วถึงที่เรียกกันว่าปูพรม

ผมเห็นด้วยคือนั่งนึกไปเมื่อ

กำจัดโรงงานคัดแยกขยะสารพิษเนี่ย
ก่อปัญหาสร้างความเดือดร้อนขึ้นมา เพราะว่าเกิด เกิดไฟไหม้เกิดระเบิด ปล่อยสารพิษสู่ชุมชน
คราวนั้นนายกก็สั่งการให้ปูพรมตรวจโรงงานประเภทนั้นทุกโรง
หลังจากนั้นสถานการณ์ก็ดีขึ้น มาคราวนี้ ท่านจะให้ปูพรมตรวจ โรงงานแบบมิงตี้
ก็ก็จะตรวจอะไรล่ะครับก็ตรวจการจัดเก็บ
ตรวจถังจัดเก็บวัตถุมีพิษสารเคมีทั้งหลายว่า ปริมาณที่จัดเก็บเนี่ยเหมาะสมไหม
ระบบการจัดเก็บเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยไหมทั้งถังเก็บบนดินใต้ดิน
อย่างที่บอกในตอนต้นทีนี้ก็เหลือแต่ว่า
ถ้าจะปูพรมตรวจ ใครจะทำหน้าที่นี้ครับ
ก็อย่างที่บอกต้องเป็นหน้าที่ของกระทรวงอุตสาหกรรม
ที่มีกรมโรงงานอุตสาหกรรมเป็นตัวยืน มีอุตสาหกรรมจังหวัดเป็นตัวเสริม
แต่ว่าทั้งเจ้าหน้าที่ในกรมที่อยู่ส่วนกลาง
บวกกับเจ้าหน้าที่ของอุตสาหกรรมจังหวัดที่มีแค่หยิบมือเดียวอยู่ในต่างจังหวัด
มีกำลังที่จะปูพรมตรวจได้สักกี่มากน้อยล่ะครับ
ที่จริงเนี่ยรัฐมนตรีสุริยะ ท่านจะรู้ข้อมูลเรื่องปัญหาบุคลากรดี
เพราะว่าท่านเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมมาแล้วนี่รอบที่สองแล้วนะครับ
ท่านรู้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน ท่านต้องบอกนายกครับ
ว่าระบบป้องกันรักษาความปลอดภัยโรงงานอุตสาหกรรม เรามีปัญหาตรงนี้
มีปัญหาตรงบุคลากรเนี่ยไม่เพียงพอโดยเฉพาะจังหวัดที่มีโรงงานมากอย่างสมุทรปราการ
แล้วคอยดูเถอะครับ พอข่าวเงียบเรื่องเงียบ
เรื่องแบบนี้ทุกอย่างก็คืนสู่สภาวะปกติ คือเงียบเงียบกันไปหมด
เข้มงวดกวดขันการตรวจตราก็กลับไปสู่สภาพเหมือนเดิม
แล้วก็รอเกิดเหตุใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วถึงค่อยล้อมคอกกันใหม่
เป็นวัตจักร มันเป็นวัตจักรและฟันเฟืองของระบบราชการในบ้านเราเป็นอย่างนี้มานานแล้วครับ
หลักประกันที่จะทำให้ประชาชนอุ่นใจมีก็เหมือนไม่มี
คนที่ไปซื้อบ้านจัดสรรที่อยู่ใกล้ๆโรงงานอุตสาหกรรม ก็อยู่ในสภาพต้องยอมรับความเสี่ยง
เพราะบ้านที่คุณไปซื้อไปอยู่ติดกับโรงงานที่เขาตั้งมาก่อน
สภาพความเป็นจริงก็คือว่าชุมชนบ้านจัดสรรคอนโด ทาวน์เฮาส์อะไรทั้งหลายเนี่ย
ลุกเข้าไปประชิดติดโรงงานเขา ไม่ใช่โรงงานมาลุกประชาชนนะครับ
เพราะในข้อมูลเนี่ยโรงงานมิงตี้ที่ว่านี้เขาก่อตั้งมาสามสิบสองปีแล้ว
แล้วก็ก่อกลุ่มกันอยู่หลายโรงงานบริเวณนั้น เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมก็เรียกได้
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย บ้านคน อยู่น้อยมาก ไม่มีใครอยากไปอยู่ ใกล้โรงงานอุตสาหกรรม
แต่ว่าตอนหลัง บ้านและชุมชนก็ไปผุดไปโผล่ล้อมรอบประชิดติดโรงงาน เอาทีหลัง
ซึ่งก็เป็นความไม่ชัดเจนในการจัดระเบียบผังเมืองของบ้านเรา
แล้วสุดท้ายมันก็พันกันหมดปัญหาแล้วจะโทษใครล่ะครับ
เรื่องนี้หาคำตอบไม่ถูกจริงครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ